กรณีของชายคนหนึ่งออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมนะฮะก็คือ วันนี้คุณไปสัมภาษณ์เขาใช่ไหม
อ่าไปขอให้ทางฝั่งของทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยให้ช่วยเหลือนะครับ
คือชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยกลับมาจากเกาหลีคือก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาอะ
ไปกับแฟนเขาไปกับภรรยาเขานะครับ
แล้วเนี่ยเลขที่ออก แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด นะครับ

ชายคนนี้เคยไปทำงานที่เกาหลีกับ แฟนกับเมีย

เขาก็เลยให้เมียเขาเนี่ยกลับมาที่เมืองไทยก่อน
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ยังทำงานหาเงินแล้วก็พยายามส่งไปให้เมีย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักปีหกสอง
เขาบอกว่าเขาสงสัยว่าเมียเนี่ยจะมีคนนู้นคนนี้
ก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบเริ่มแบบไม่ค่อยดี

พอบอกเลิกกันจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยแต่ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่นะฮะ
แล้วก็เมียเนี่ยไปเป็นหนี้คนนู้นคนนี้เขาก็ใช้เงินให้
เสร็จปุ๊บประมาณปีหกสี่วันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะปรากฏว่าตัวเมียเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทก็คือเลขเมื่อสักครู่นี้ห้า สามแปดแปดสามห้าหรือเนี่ยเนี่ยอ่าแปดสามห้าห้าสามแปดเนี่ยนี่อันนี้ไปถูกเลขนี้นะฮะ ค่ะ ที่เขายก
ปรากฏพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ประมาณสักปีหกสี่จนถึงวันนี้ปีหกหกเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาเองก็ยังคบหากันอยู่แต่ส่วนเมียเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่งงานใหม่ไปแล้ว
ตัวเมียเนี่ยแต่งงานใหม่ไปแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยชายคนนี้เขาบินกลับมาเพราะเขาถูกจับที่นู่น
ถูกจับเพื่อเป็นผีน้อยพอถูกจับเป็นผีน้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยผลักดันกลับมาที่เมืองไทย
พอกลับมาเสร็จปุ๊บก็บอกว่าเขาอะ ต้องการให้เมียของเขาเองเนี่ย
เอาเงินมาให้เขาเนี่ยหกล้าน อืม
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาควรจะได้ อ๋อ

ทีนี้มันก็ต้องมีการไปไล่ดูว่าจริงๆแล้วชายคนนี้มีการจดทะเบียนสมรสกับฝ่ายหญิงหรือเปล่า

ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันมันก็ใช้คำว่าสินสมรสก็ไม่ได้
แต่ทีนี้เขาก็อ้างสิทธิ์ว่ามีการคบหากันเป็นผัวเมียกันมีลูกด้วยกันก็ดูแลกันอยู่
เพราะฉะนั้นขอใช้คำว่าเรียกร้องกรรมสิทธิ์ร่วม

อ่าทีนี้พอไอ้คำว่ากรรมสิทธิ์ร่วมมันก็ต้องกลับไปดูด้วยว่า

แล้วเขามาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งปีหกสี่

เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องมันก็แค่ต้องพิสูจน์เท่านั้นเองว่า
จริงแล้วเนี่ยคุณเลิกกันหรือยัง อืม ตอนนั้น
เลิก เลิกตอนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยังไม่เลิก
ม ค่ะ เท่านั้นเอง คือฝ่ายชายเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาหลักฐานในปีหกห้า มามาให้เราดู
ว่าปีหกห้าเนี่ยคุณมีการพูดคุยลักษณะเชิงผัวเมียกันไหม
มีการแบบแสดงให้เห็นว่าคุณยังทำอะไรยังไงร่วมกันอยู่ นะ

ไม่มีก็จะมีแค่แบบว่าเป็นการโอนเงินเนี่ยเข้าไปที่บัญชีของลูกสาว
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ พ่อเนี่ย ดูแลลูกดูแลบุตรเขามี ลูกอยู่ด้วย เหมือนเลี้ยงดู อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ส่งให้ลูกอายุยี่สิบกว่าแล้ว อ่ามีอยู่วันหนึ่งก็บอกว่า ค่ะ
ประมาณปีหกสามตัวผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือคุณหวีเนี่ย
ไปติดหนี้อยู่เอ่อเขาเองเนี่ยก็โอนเงินไปให้น้องสาวของตัวเขาเอง
ฝ่ายชายนะแล้วน้องสาวเนี่ยชื่อตานเนี่ยก็มีการโอนเงินเนี่ย
ให้ทางเจ้าหนี้ของทางคุณหวี คุณหวีก็บอกเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะฝ่ายชายเนี่ยไปบอกว่าไม่ต้องบอกวีนะ เดี๋ยวพอถ้ารู้ขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยว อืม
เหมือนกับได้ใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คุณหวีบอกเขาก็งงว่าทำไมถึงไม่พูดล่ะอืม
ตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อหลักฐานต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีความ
ความเชื่อมโยงมันมันน้อยมาก ที่จะบอกว่ายังคบกันอยู่ ส่วนของหวีเองเนี่ยเขาก็มีพยาน ค่ะ
เป็นพยานยืนยันจากพยานบุคคล

ฝ่ายชายมีการโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเขาคนนึง

ฝ่ายหวีเองก็ยืนยันว่าปีหกสองจนถึงปีหกหก
เขาก็ขาดเลยเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเลย
คือตัดขาดกันเลย ตัดขาดเลยจนกระทั่ง ถามว่ามีการพูดคุยอยู่บ้างไหม
ก็มีประปรายเพราะฝ่ายชายเนี่ยพยายามโทรเข้ามา
เขาก็รับนะแต่มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันมันคือจบไปแล้วเพราะฝ่ายชายเลิกไปแล้ว
ส่วนในเรื่องของลูกฝ่ายชายก็จ่ายเงินดูแลลูกไปก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไป
สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถ
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณกุมภาที่ผ่านมา

ปรากฏว่าหลังจากนั้นทีมข่าวก็มีการไปถาม
ว่าอ้าวแล้วยังไงเนี่ยเขาไปแต่งงานกับชายคนนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงคนใหม่เนี่ย
ปรากฏว่าเรื่องมันเพื่อนเพื่อนของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาย้อนไปเลยบอกว่า
จริงแล้วสมัยก่อนนู้นเลยเนี่ย
หวีเนี่ยเป็นแฟนกับตำรวจคนนี้ก่อนอยู่แล้ว
แล้ว เอก เออแล้วเอกเนี่ยก็มาแย่ง ก่อนจะ แต่ง
ก็คือคนที่เนี้ย ที่ออกมาเรียกร้องอันนี้ เอกเนี่ยมาแย่งแล้วก็เหมือนกับพาหวีเนี่ย
ไปอยู่ที่ เกาหลี เสร็จพอกลับมาเอกก็เหมือนกับไปไม่พอใจ อ๋อ
หวีว่าหวีกลับมาเมืองไทยเนี่ยยังไปคบหาไปพูดคุยอยู่กับ ตำรวจในนี้หรือเปล่า กับ ตำรวจอืม
เออเพราะเขาสงสัยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอเลิก
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยหวีก็เลยกลับมา
ก็แต่งงานกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ อืม
ล่าสุดวันนี้ประเด็นก็คือมันน่าจะจบแล้วตรงที่ว่า
ตอนแรกเลยเขาจะเอาหกล้าน
ตอนหลังเขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้วหกล้าน

เพราะว่าเป็นค่าดาวน์รถที่เขาเคยดาวน์ให้

เออหวีก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็จบปัญหาเลย

แต่ตอนหลังเจรจาไปเจรจามาก็เลยสองแสนห้า

เพราะว่ามันเรียกร้องอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งอันเนี้ย หลักฐานมันไม่มี ใช่มันจะมัน มันก็ต้องไปพิสูจน์กันทีนี้

เขายอมมาสองแสนห้าเพราะเขาสงสารลูก
เสียใจมากกว่านี้เขาว่าแบบนั้น